สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
วันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันที่เราต้องเฝ้าระวังอิทธิพลจากไซโคลนอำพันธ์นะคะ
ซึ่งขณะนี้ไซโครนลูกนี้ได้พัดขึ้นฝั่งบริเวณบังกลาเทศแล้ว
คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นได้นะคะเป็นจุดนะคะได้เคลื่อนขึ้นไป
บังกลาเทศและอินเดียนะคะซึ่งอิทธิพลของไซโครนลูกนี้นะคะ
ยังทำให้แรงเหวี่ยงทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนบนของประเทศค่ะ
มีจังหวัดอะไรบ้างเราไปตรวจสอบกันค่ะ
ทางภาคเหนือนะคะมีจังหวัดแม่ห้องศรน่านเชียงใหม่ตากลำพูนสุโขทัยลำปางอุตรดิตถ์แพร่
ภาคอีสานจังหวัดเลย บึงกาฬ หนองบัวลำพู สกลนคร อุดรธานี นครพนม หนองคาย
ภาคตะวันออกมีชนบุรีจันทบุรีระยองและตราดค่ะ
คุณผู้ชมคะพื้นที่ดังกล่าวนะคะจะเกิดฝนตกหนักนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังแล้วก็เก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะระวังเรื่องสุขภาพด้วย
ไซโครนอัมพันธ์นะคะได้สร้างผลกระทบนะคะไม่ใช่แค่ในด้านของภูมิอากาศเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ในอินเดียและบังกลาเทศต้องอพยพผู้คนถึง หนึ่ง ล้านคน ที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งไปในพื้นที่ปลอดภัยนะคะ
ไซโคลนได้สร้างความเสียหายอย่างหนักค่ะ หลายคนต้องเข้าไปอยู่ในที่พักพิงชั่วคราวค่ะคุณผู้ชม
ส่วนประเทศไทยของเราอย่างที่บอกไปฝนตกช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ